คุณผู้ชมคะเราเตือนกันย้ำกันเป็นประจำนะคะเวลาขับรถเวลาใช้รถใช้ถนนเนี่ย
อันดับแรกดูความพร้อมของรถราที่เราใช้ อืม
อันดับที่สองดูความพร้อมของตัวเองด้วยนะคะ
ถ้าเมาถ้าง่วงถ้าเหนื่อยคือยังไงก็จอดข้างทางหรือถ้าเป็นไปได้
ใช้บริการสาธารณะหรืออะไรก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะฝืนไง
ส่วนใหญ่คิดว่าแบบไหวหน้าได้แหละไม่เป็นไรแต่มันเป็นทุกครั้งนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่งเป็นนุ่มชัยภูมิค่ะ
เขาขับรถเลิกงานดึกขับรถไปเยี่ยมพ่อแม่ที่หนองบัวลำพู
แล้วก็ขับกลับมาคือมันมาราทอนต่อเนื่องไม่ได้นอน
ขับมาเจอด่านตรวจหลายคันเขาชะลอกันแต่คันนี้

นี่เลยค่ะนอกจากไม่ชะลอแล้วยังไม่มีการเบรกแต่อย่างใด
พุ่งชนรถที่รอเข้าด่านตรวจอยู่เนี่ยพังยับเยินไปสองคัน
และที่สำคัญชนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด โมงเช้าวันนี้นะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นช่วงตำรวจสพนบัวโคกเขาตั้งด่าน
ตรวจความมั่นคงและกวดขันวินัยจราจรบนถนนสายชัยภูมิศรีคิ้วอำเภอจตุรัสค่ะ
รถเก๋งกับแท็กซี่สีส้มสองคันกำลังชะลอเข้าด่านตรวจอยู่อยู่
กระบะคันสีขาวเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ทะเบียนกไก่วแหวนเก้าห้าสามเจ็ดพระนครศรีอยุธยา
ขับมาด้วยความเร็วที่เลนขวาสุดแล้วก็พุ่งชนรถทั้งสองคันอย่างแรง
รถมันพุ่งไปชนตำรวจที่ยืนอยู่กลางถนนอีกทีนึงอะค่ะ
สุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้บาดเจ็บกันไปสามรายนะคะ
รายแรกคือนายวีระชัยจันดีอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นคนขับรถเก่งที่ถูกชน
คนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสลบคาพวงมาลัยเลย
อีกคนนึงคือนางหวานอายุห้าสิบเก้าปีภรรยาบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ส่วนรายที่สามค่ะคือสิบตำรวจตรีสุวิทย์ศรีวสุด
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
คนนี้ถูกชนล้มศีรษะฟาดพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
กู้ภัยแล้วก็กู้ชีพเข้าช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลหมดแล้วนะคะ
คนขับกระบะคันก่อเหตุคือนายบุญฤทธิแก้วทาศรี
เขาบอกว่าคืนก่อนนั้นเขาเลิกงานดึก
พอเช้าปุ๊บเขาก็รีบขับรถจากกรุงเทพไปเยี่ยมพ่อแม่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู
เลิกงานก็ดึกพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ขับรถลากติดต่อกันหลายชั่วโมง
พอถึงจุดเกิดเหตุเขาวูบหลับในคาพวงมาลัยไปเลยค่ะ
สะดุ้งตื่นมาก็คือตอนที่รถมันชนทุกอย่างไปหมดแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเขายินดีแล้วก็ยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นและพร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดด้วย
เขาฝากเตือนคนใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะว่าถ้ามีอาการง่วงนอนก็จอดพักให้เต็มที่ก่อน
อย่าฟื้นขับรถเลยเดี๋ยวเป็นแบบเขา
อันนี้ต้องเตือนตัวเองด้วยอีกทอดนึงนะคะ
ครั้งต่อไปหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
เบื้องต้นตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหากับนายบุญฤทธิ์นะคะ
เป็นข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
และทรัพย์สินของทางราชการเสียหายค่ะ